มาตามสัญญาว่าช่วงสุดท้ายจะพาไปทานเส้นพาสต้าที่อร่อยจนเฮียน็อตต้องขอร้องให้ไปเปิดสาขาใกล้บ้านกันเลยค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะฟังเรื่องราวและริมรสชาติพาสต้าซิกเนเจอร์ของที่ร้านกันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ยกหน้าที่นี้ให้กับเฮียน็อตและเชฟฟางไปสืบสาวราวเส้นเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณเบล นี่ครับ สวัสดีครับคุณเบลครับ
เชฟครับร้านชูการ์เทลแล้วคุณเบลเป็นเจ้าของร้านคนสวยของเราในวันนี้นะครับ
ผมเคยมาไหมเนี่ยคาเฟ่เก๋แบบนี้
พี่ผมอยู่แถวนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าแบบมันมีร้าน modern modern เก๋ๆอย่างนี้ปกติจะเจอแต่แบบร้านเก่าแก่
เปิดมาก็วันที่ สิบแปด นี้ครบหนึ่งปีค่ะ อ๋อ
แล้วไม่เคยมาแถวนี้หมดแต่เที่ยวที่อื่นอะสิ
สไตล์การตกแต่งร้านของนี่นี่เป็นสไตล์ไหนครับ
แรงบันดาลใจของการมาเปิดคาเฟ่เก๋ในย่านตลาดภูนี่เป็นยังไงครับ?
เป็นเพราะว่าย่านนี้ค่ะคือยังไม่มีร้านอาหารลักษณะประมาณนี้
ก็เลยคิดว่าแบบอยากจะลองเปิดประมาณนี้ดูค่ะ
วกกับที่บ้านพี่น้องอย่างนี้ค่ะเขาชอบทานอาหารลักษณะประมาณนี้อยู่แล้ว
แล้วก็หาทานแถวนี้ค่อนข้างยากแล้วก็อยากจะได้แบบครบในที่เดียวมันยังไม่ค่อยมี
จริงเป็นคนแถวนี้เลย เป็นคนที่นี่เลยนะครับผมเป็นคนที่
อาหาร เป็นคนบ้านเดียวกันแต่ไม่เคยเจอกัน เป็นคนบ้านเดียวกันนะ
อาหารของที่นี่เนี่ยเป็นอาหารสไตล์ไหนครับ เป็นหลักๆเลยจะเป็นไทยอิตาเลียนฟิวชั่นค่ะ
เมนูเด่นที่หมาเราต้องทานเลยคือเมนูอะไร
ก็จะมีสปาเกตตี้มัสมั่นน่องไก่
สปาเกตตี้มัชเมลโล่แปลกดีเหมือนกันนะ เออแล้วอะไร น่ากินพี่

แล้วก็มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าข้างบนก็จะมีไข่ออนเซนค่ะ อืม
พูดถึงเมนูอาหารก็เริ่มน้ำลายไหลเราไปหาชิมกันดีกว่าครับไปครับ

อาหารเต็มโต๊ะเลยแต่ขาดอีกอย่างหนึ่ง

อันนี้เป็นสปาเกตตี้มัสมันน่องไก่ค่ะ

ก็อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ครับผม
แล้วก็มีอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ
เบอร์เกอร์ของทางร้านเนี่ยจะเป็นเบอร์เกอร์ homemade ที่ทำจากสีผักผลไม้ธรรมชาติค่ะ

ก็จะมีเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่ค่ะ ครับ

ซึ่งทางร้านเนี่ยทำขนมปังเองด้วย อ๋ออย่างสีฟ้านี่แหละ ก็แปลกดีนะไม่เคยเห็น ทำขนมปังเองค่ะ สีฟ้าก็เป็นอัญชันค่ะ

พอดีว่าส่วนตัวชอบกินข้าวมัสมั่นไก่ค่ะแล้ว ครับ
จะทำยังไงได้บ้างให้มันมี
สมันไก่เข้ามาในเมนูสปาเกตตี้ เชฟเขาก็เลยไปคิดค้นสูตรมาให้ค่ะ ครับ
แล้วมัสมันไก่ที่กินกับข้าวกับมัสมันไก่ที่กินกับเส้นเนี่ยมันวิธีการทำต่างกัน
ก็จะต่างกันตรงที่ตัวเครื่องเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับตอนขั้นตอนการทำจะไม่เหมือนกัน
ก็เป็นสูตรพิเศษของที่นี่นะฮะ ใช่ จะกินก็ต้องกินที่นี่นะอย่าไปกินที่อื่น
ใช่ครับก็อย่าห่อกลับบ้านนะฮะกินที่นี่

ก็อย่างตัวคาโบนาร่าเนี่ยคือเราจะใช้ส่วนผสม ทำครีมของทางร้านเองอะค่ะ
เป็นสูตรทางร้านแล้วก็เราเลือกใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีนิดนึงอะค่ะค่อนข้างพรีเมียม

ข้างบน คาโบนาร่าทำยากไหมถามเชฟ

สำหรับความพิเศษของเมนูคาโบเรร่าจานนี้แอบสืบสาวราวเส้นมาว่า
ที่ร้านจะทำครีมซอสสูตรพิเศษ

ที่มีทั้งแบบเบคอนสดและเบคอนทอดกรอบค่ะ
ส่วนสปาเกตตี้มัสมันน่องไก่
ความพิเศษของจานนี้อยู่ที่การเอาน้องไก่ชิ้นใหญ่ไปทอด

บอกเลยว่าถ้าทีวีมีช่องรับกลิ่นเนี่ย

จากอาหารก็ยังมีเป็นคาเฟ่เล็กนะก็มีกาแฟด้วย มีเค้กมีอะไรด้วย ใช่

ก็บ้านผมอยู่แถวนี้เองพี่จริงแล้ว สามารถนั่งที่ได้มี
กลับมานั่งที่น่าจะมีมีที่ให้อยู่เยอะแยะมากมายนะครับผม

เป็นยังไงบ้างกับคาโมนาร่าที่ทำไม่ยากแต่ทำให้ดีทำยากนะ
ครีมเต็มๆแล้วแบบไข่เวลามันเป็นแบบ
ไข่กึ่งสุกกึ่งดิบนะพี่เนาะเข้าไปผสมกันกับตัวครีมกับชีสนี่

ที่มันเป็นกรอบด้วยแล้วก็ไม่กรอบด้วย

อ่า บอกอายุเลยนะพี่

เดี๋ยวนี้เด็กไม่รู้ยังท่องกันอยู่หรือเปล่านะพี่เนาะ

ใช่ผมก็ตื่นเต้นเมื่อกี้ผมแอบแอบจกไปนิดนึงเนาะ
ผมว่ามันช่วยเพิ่มอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เนื้อรสสัมผัสได้ดีนะพี่แอลมอนเนี่ย
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมัสมันเขาก็ใส่ถั่วลิสงใช่ไหม

แต่อันนี้เขาด้วยความที่เป็นอาหารฟิวชั่นเขาก็โรยแอลมอนลงมา
ผมว่ามันต้องเข้ากันแน่นอนเลยมันต้องดีมันต้องได้
ให้เปรียบเทียบระหว่างถ้าเกิดเป็นแกงมัสมันกับ
สัมผัสแกงที่เอามาทำสปาเกตตี้เนี่ยมันแตกต่างยังไง
ความเป็นแกงมันน้อยกว่าพี่มันไม่ได้มันไม่ได้มันแบบกะทิ
มันจะเป็นความรู้สึกที่ง่ายเอามัสมันแบบเอากะทิออกไป

มันจะอารมณ์ไข่ลูกเขยอะ
เป็นซอสมากกว่า เป็นซอสเป็นความหวานมากกว่าแล้วก็หอมเครื่องเทศมากอืม

รสชาติเข้มข้นจริงแล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นมัสมันอยู่
ในเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาติ
จริงตอนแรกผมจะคิดว่าเขาเอาแกงมาใส่เส้นแล้วจบเลย
แต่อันนี้คือปรับให้มันเป็นอะไรที่มันแบบสมัยนิยมมากขึ้นฝรั่งมากขึ้น
ไม่ไทยจ๋าแต่ยังมีความเป็นไทยอยู่
น่าสนใจ น่าสนใจดีเอาอัลมอนด์กรอบๆนี่ดีนะครับข้างบนแบบกรุบๆเข้ากันเลย เออนี่น่าสนใจ
ถือว่าจริงแล้วเป็นร้านที่มีความทันสมัยรสชาติอาหาร

ถูกปากคนทั่วไปได้อย่างง่ายเลย
เพื่อแปลงให้มันเข้ากับสมัยนิยม
มีการปรับสูตรนิดนึงให้รสชาติของความเป็นไทยยังคงที่

ใช่รู้สึกว่าละเอียดละออแล้วก็ใส่ใจพี่
ปกติเราเจอกันแต่ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องใช่ไหม

แต่วันนี้เชฟมาทำหน้าที่เป็นนักเล่าเส้นในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีพี่ได้กินฟรีชอบมาก
แต่จริงร้านที่เชฟเลือกมาในวันนี้ก็คือเป็นร้านประจำของเชฟอยู่แล้วถูกไหม
บางส่วนเป็นร้านประจำอยู่แล้วแต่บางร้านผมก็ยังไม่เคยไปกินนะพี่อย่างเช่นร้านนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันเป็นอย่างนี้
คือเราเราก็แบบผ่านไปผ่านมาเฉยเนาะเข้ามาจริงแล้วแบบ

นี่ไงมันเป็นหน้าที่ของนักเล่าเส้นแหละที่ต้องคอย
เสาะหาร้านเส้นดีร้านเส้นแปลกใหม่หรือร้านเส้นในตำนานมาฝากคุณผู้ชม
อย่างร้านที่ไปวันนี้มีร้านไหนที่เป็นร้านประจำที่สุดร้านที่ชอบที่สุดกินบ่อยที่สุด
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่ร้านประจำจริงคือแบบเรียกว่ารักเลยอะพี่เออคือชอบทุกอย่างของมันเลยอะ

ใช่นอกจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วมีอะไรอีก

อันนี้ผมเป็นคนไปเจอจริงคือมันก็อยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วแหละ
แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่มีป้ายร้าน

มันแบบมันเป็นแบบธุรกิจที่อย่างที่เราไปได้ยินเรื่องมาว่า

ผมว่ามันแบบมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจแล้วแบบ

เราไปกินกับเขาแล้วเออเราภูมิใจที่

ทีมงานแบบอันนี้เราชอบนะร้านนี้อะไรเงี้ย
มาถ่ายผมอยากกินร้านนี้มาร้านนี้ผมแนะนำ

ต้องเอาร้านที่ฉันอยากจะแนะนำจริง

ไม่งั้นไม่มา ก็ต้องมีบ้างเพราะว่าพี่ก็เป็นเหมือนกัน

เป็นร้านที่รักมากแล้วก็บางร้านก็เป็นร้านที่

วันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟฟางมากนะที่มีร้าน
เด็ดย่านตลาดภูมาให้เรา

แล้วกำลังหาเรื่องจะเปิดร้านเพิ่มแต่ตอนนี้กำลังดูที่อยู่พี่

แล้วก็ยังติดตามเชฟฟังได้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับผม
เอาก่อนจากกันวันนี้นะในฐานะที่เราก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะ ครับ
ก็อยากจะให้เชฟฟางเนี่ยอวยพรแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันสักหน่อย

ครับก็ในฐานะคนอาหารครับก็อยากให้หาอาหารอร่อย
ที่ดีต่อสุขภาพทานแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วย
อยากให้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ
หุ่นฟิตๆเนาะสวยๆหล่อๆกันครับ
มีกินมีใช้ตลอดปี สองพันสิบแปด
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
การเดินทางค้นหาเรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นในเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้
ทั้งคุณน็อตเชฟฟางและพวกเราทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน
มีความตั้งใจที่จะมอบให้เป็นของขวัญในการเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ความอร่อยและความสนุก
กับการที่ได้ไปทานเมนูเส้นด้วยกันนั้น
จะเป็นช่วงเวลาอันแสนพิเศษสำหรับทุกท่านเลยนะคะ
และในปีนี้การเดินทางของเล่าเส้นเป็นเรื่องก็ยังคงก้าวต่อไป
เดิมการเดินทางต่างจังหวัดครั้งแรกของปี
ด้วยการไปเที่ยวชมเขารับลมหนาว
และตระเวนทานก๋วยเตี๋ยวรุ่นเก่ากับเมนูเส้นร้านเก๋ที่เขาใหญ่

เล่าเส้นเป็นเรื่องเวลา สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป